พี่กำลังสงสัยมันก็พี่อ่านถูกป่ะ

วันนี้คุณได้หาข้าวเหนียวมะม่วงกินแล้วหรือยัง
เมื่อกี้หน้าสตูเห็นน้องเอามานั่งกินกัน
เฮ้ย โอ้หิวเลย น้ำลายสอเลยอะ

ทีนี้เมื่อกี้ที่เราแซวกันว่าเราสะกดกันถูกไหม

ทีมงานโอ้โหเราพิสูจน์อักษรเป๊ะ
นี่มีคนเลิกลักแล้วหนึ่งคุณผู้ชม

เออคนเราก็พูดผิดกันได้นะ

เอาไปกินคำเดียวมั้งสองคำไม่เกินนี้
บนเวทีดนตรีระดับโลกโอ้โหปรากฏว่า
ตอนนี้นะ ร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงนะต่อแถวยาวเหยียดเลยคุณผู้ชมครับไป
ร้านนี้เป็นร้านแรกก่อนซีริออ นี่นะฮะระวังมือหน่อย ร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงชื่อดัง นี่ปอกโชว์กันแบบนี้
เมืองโคราชเปิดขายมากว่าหกสิบปี
อยู่บนถนนมหาดไทยอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ได้รับผลพลอยได้จากปรากฏการณ์ข้าวเหนียวมะม่วง

มีลูกค้ามายืนต่อแถวรอซื้อกันตั้งแต่เปิดร้านเลย
แล้วยังมีรายเดอร์นะที่รับคำสั่งซื้อผ่านแอปนะ
มาซื้ออีกไม่ขาดสายโอ้โห
นางกุลชนแสงอุสานะฮะท่านอายุหกสิบห้าปีเป็นเจ้าของร้าน
เล่าบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านมาตอนเช้านะ
ที่ร้านยังไม่ได้พักเลยเพราะมีทั้งลูกค้ามีรายเดอร์
มาสั่งซื้อกันไม่ขาดสายมีทั้งมาซื้อเป็นชุดข้าวเหนียวมะม่วงร้อยบาท
แล้วก็ซื้อข้าวเหนียวมูลเป็นกิโลกรัมกลับไป
แค่ช่วงเช้าถึงเที่ยงนะขายข้าวเหนียวมูลไปได้แล้วกว่าห้าสิบกิโลกรัม
มะม่วงอีกกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมครับนะฮะ
ป้ากุลชนเนี่ยนะครับบอกว่าเป็นเรื่องดีมากเลยที่หลานมิลลิ
ต้องเรียกหลานมิลลิแล้วหลานมิลลิช่วยประชาสัมพันธ์ให้ชาวต่างชาติได้รู้จักนะฮะ
ข้าวเหนียวมะม่วงของไทยแล้วก็ปลุกกระแสให้คนไทยเนี่ย
มาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงกินกันนะฮะ ไปลงใต้บ้างกระบี่ก็มากระแสก็มี
เปิดขายมากว่าสี่สิบปีครับลูกค้าเนี่ยมาต่อคิวซื้อข้าวเหนียวมะม่วงกันแน่นร้านครับ
แล้วก็ร้านนี้นะมีเอกลักษณ์ที่ข้าวเหนียวเขามีสามสีนะ
ไม่หวานจัดนี่ผมชอบตรงนี้ไม่หวานจัดมีมันมันแล้วมีเค็มติดปลายลิ้นนิดหน่อย
ข้าวเหนียวมูลมันต้องแบบนั้นถึงจะอร่อยนะ เออนี่แหละครับ
แล้วเลือกได้มะม่วงมีสองแบบให้เลือกจะเอาอกร่องหรือจะเอาน้ำดอกไม้
ใครชอบอะไรก็แบบนั้นนะครับนางสาวนัทรดาปราบประชาลูกของ
ลูกสาวของเจ้าของร้านนะฮะเล่าบอกว่าโอ้โหปกติก็ขายได้เรื่อยเลยพี่
แต่พอน้องมิลลิพูดแล้วก็กินคำเดียวเท่านั้นแหละวันนี้นะใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
ขายข้าวเหนียวมูลได้ห้าสิบกว่ากิโลกรัมครับหมดเกลี้ยง
จนลูกค้าบางรายมาต่อคิวแล้วซื้อไม่ทันบ่นเลยบ่น

ก็ทำปกติแหละแต่ว่าคนซื้อเยอะ

ใช่ส่วนที่ชนบุรีศรีราชา
ร้านข้าวเหนียวมะม่วงครัวอ้อบางพระ

ต่อคิวซื้อข้าวเหนียวมะม่วงกันไม่ขาดสายครับ

ชุดเล็กหกสิบห้าบาทเอาไปพออิ่ม
ชุดใหญ่หลายคนร้อยสิบบาท

นางสาววิลัยลักษณ์สิงศรีทา
ท่านเป็นผู้จัดการร้านเล่าบอกว่าโอ้โหดีใจ
ตอนนี้ข้าวเหนียวมะม่วงนะโด่งดังไประดับโลก
น้องมิลลิทำให้เกิดกระแสคนอยากกินข้าวเหนียวมะม่วง
มีลูกค้ามาอุดหนุนเพิ่มมากขึ้น
ส่งผลดีให้กับร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงครับ

ก่อนหน้านี้เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงค่ะ

เออนะฮะแต่ตอนนี้เอาล่ะก็ทำให้ขายได้หน่อยนะครับ

มิลลิเนี่ยต้องบอกว่าสร้างปรากฏการณ์เลยนะคะ
บิลลี่คนเดียวเด็กอายุสิบเก้าปี

พูดไปก่อนเผื่อมีใครพูดผิดอีก

นี่ค่ะคุณผู้ชมพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
ที่แปดริ้วฉะเชิงเซามะม่วงอะไรนะ
ที่เขาแบบขึ้นชื่อเลยน้ำดอกไม้สีทอง

จะบอกว่าไม่ใช่ขายดีทุกหย่อมญาติ
เพาะในประเทศไทยนะสำหรับข้าวเหนียวมะม่วง

มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเพิ่มขึ้น

แต่ก่อนหน้านี้ขายส่งไม่ได้ส่งไม่ออกนะ

ค่ะตอนนี้ลืมตาอ้าปากได้แล้วนะคะ
เรามีโอกาสไปคุยกับคุณมานพแก้ววงนุกูลค่ะ

ผู้ผลิตมะม่วงส่งออกของจังหวัดฉะเชิงเซา
ท่านบอกว่าน้องมิลลิทำให้วงการมะม่วง

วงการมะม่วงตื่นตัวกันมากขึ้น

หลายปีก่อนหน้านี้วงการมะม่วงเนี่ยต้องยอมรับเลยนะคะว่าซบเศร้า
ค่ะช่วงนี้คุณมานพบอกว่ามีคนติดต่อหาซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
มะม่วงขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเศร้า

จนต้องเตรียมมะม่วงไว้ถึงสองร้อยตะกร้าหรือประมาณสี่ตัน
เพื่อส่งมอบให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่จะรับไปขายต่อ
ก่อนหน้านี้ไม่ต้องย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะว่าบรรยากาศของตลาดมะม่วงเป็นยังไง
โหนะถ้าให้ฟรีได้ให้ฟรีไปเลยอะ
ค่ะให้ฟรียังไม่มีคนเอาเลยบางคนนะคะ
จุดเด่นของมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของเมืองแปดริ้วเนี่ย

บอกว่าทานแล้วต้องทานอีกติดใจ
คือเอางี้ดีกว่าใครที่ชอบน้ำดอกไม้อยู่แล้วนะ
แล้วมาเจอน้ำดอกไม้สีทองนี้เข้าไปนะ

เออไม่รู้ดินหรือน้ำที่นี่มันหวานชำ เนอะ
รสชาติเนี่ยหอมหวานทุกลูกไม่แฉะไม่เหลว
บางคนเนี่ยเวลาปอกมะม่วงเนี่ยโอ้โหน้ำมะม่วงมันไหลย้อยมาซอกง่ามนิ้วเนี่ย

บางคนจะไม่ชอบเลยแต่ว่าที่นี่มันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยรู้ไหมคะคุณมานพบอกว่า
วิสาหกิจชุมชนของท้องถิ่นเขามีการเปิดขายทางออนไลน์
พ่อค้าแม่ค้าสั่งจองมะม่วงทานโทษนะคะ
จองกันแบบวันต่อวันวันต่อวันวันต่อวัน
แทบจะส่งไม่ทันนะคะมะม่วงนะคะ
อ่าส่วนตลาดต่างประเทศเป็นไงบ้างคะ
ไม่ต้องพูดถึงเลยตอนนี้ตลาดต่างประเทศนะ
โดยเฉพาะญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยโอ้โหสั่งจองกันมาให้ลืมเลย
คาดว่าสัปดาห์นี้จะมียอดสั่งจองเพิ่มมากขึ้น
จากกระแสของน้องมิลลินี่แหละค่ะ

มิลลิเนี่ยจิ๋วแต่แจ๋วมากเลยนะฟังเสียงคุณมานพค่ะ
ดีครับกระตือรือร้นหรือว่าผู้ค้าข้าวเหนียว
หรือแม่ค้าข้าวเหนียวแม่ค้ามะม่วง
ตื่นตัวกันมากเลยครับช่วงนี้อย่างวันนี้ยอมรับเลยว่า

ถ้าอยากได้ถ้าเจอได้นะหรือว่านั่นนะมีโอกาสเป็นไปได้
จะเอากระเช้ามะม่วงเนี่ยไปมอบให้เลยนะฮะ
ขอบใจที่คล้ายว่ามาเชียร์มะม่วงมาทำให้ข้าวเหนียวมะม่วง
ประเทศไทยของเราเนี่ยดังไปทั่วโลกครับ
แล้วตรงนี้ทำให้มูลค่าของมะม่วงเนี่ย
มันดีขึ้นมากดีขึ้นมากเลยนะฮะ
ดูสายตาของคุณมานพสิคะ

เต็มไปด้วยความสุขยิ้มออกมาทางตาเลยค่ะ
ปิดแมสเนี่ยอาจจะไม่เห็นรอยยิ้มจากมุมปากนะคะ ครับ

ดีใจด้วยกับชาวสวนมะม่วงนะคะ

เราพาไปสำรวจที่สวนมะม่วงน้ำดอกไม้
แล้วก็น้ำดอกไม้นะคะ
คือน้ำดอกไม้สีทองด้วยนะคะ

พื้นที่ปลูกมะม่วงกว่าเจ็ดร้อยไร่
โอ้โหตอนนี้ยอดออเดอร์จากต่างประเทศกว่าสามสิบตันแล้วยอดผลิตวันละสามร้อยตัน
นี่ค่ะพอเกิดกระแสข้าวเหนียวมะม่วงของมิลลิเนี่ย
ปรากฏว่าลูกค้าติดต่อมาซื้อมะม่วงไปกินกับข้าวเหนียวมะม่วงในแต่ละวันเนี่ยเยอะนะคะ
ตอนนี้ราคาหน้าสวนมะม่วงน้ำดอกไม้ในกิโลกรัมละเก้าบาทส่วนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองกิโลกรัมละสิบเอ็ดบาท
แต่ว่าราคาขายเกรดพรีเมียมส่งเกาหลีเนี่ยราคากิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท
ส่วนราคาขายส่งตามห้างกิโลกรัมละหกสิบบาทค่ะนี่เป็นขาขึ้นเลยนะ
สำหรับ มะม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็น้ำดอกไม้สีทอง